ใจเย็นก่อนเพราะว่าข้างหลังเขารอใช่ไหม

มีวอกโวยเอา วอกโวยใช่ไหมวอกโวยนะครับ
คนที่เกิดปีวอดนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับผมก็เองก็อยากจะให้เร่งหน้าเต็มสูบให้เต็มที่เลยนะครับ
เพราะว่าพอหลังจากอาทิตย์ถัดไปแล้วเนี่ยทุกอย่างจะไม่ได้ผ่านง่ายแล้ว
วิกนี้สบายกว่านะคะรีบทำให้เสร็จนะ

มาตลอดแล้วนะครับมาในสัปดาห์นี้ก็ยังคงรับเรื่องดีๆต่อเนื่องอยู่ต่อไปนะครับ
แล้วก็เพียงแต่ว่าขอให้ระวังวันที่ไม่ดีแค่นั้นเอง
เพราะว่าวันที่ไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้เราจุกจิกวุ่นวายหรือมีปัญหา
อาจจะรวมทั้งเรื่องของคนข้างกายคอยแบบแห่เรา
ให้เรามีปัญหาหงุดหงิดง่ายอะไรอย่างนี้นะครับ

สามสิบเอ็ด สองวันเองต่อไปปีจอค่ะ
คนที่เกิดปีจอนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ
จะมีคนมาขอความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเนี่ย
อย่าไปเซ็นรับรองขับประกันใคร
คือเหมือนกับว่าบางคนพอเซ็นไปปั๊บเนี่ยสุดท้าย
คนที่ทำเรื่องกู้ยืมหนีไป

เพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีจออย่าไปรับรองครับประกันภัย
อย่าไปใจดี ใช่เนอะดูให้ดี

นะครับเพราะว่าคนที่เดือดร้อนก็คือตัวท่านเอง

ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก่อนที่จะออกจากปีที่สมพงษ์เนี่ย
ก็จะขอเตือนไว้ว่าจะเข้าสู่ปีที่ไม่เกื้อหนุนแล้ว

ก็เป็นช่วงที่เราจะต้องเขาเรียกว่าเคลียร์เรื่องสำคัญ

เพราะว่าพอเข้าสู่สัปดาห์ถัดไปเนี่ยเข้าสู่ปีที่ไม่เกื้อหนุนเต็มตัวแล้ว

มันจะวุ่นวายมากขึ้นแล้วก็ไม่สรุปจบได้ง่าย ๆนะครับ อื ม
แต่เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าในช่วงนี้ยังมีเรื่องดีอยู่บ้างนะครับ
สรุปดวงเด่นประจำสัปดาห์นี้ได้แก่

มาถึงประเด็นโหราแซ่บของเราในวันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ

หนุ่มสาวนักษัตริย์ไหนมีเกณฑ์ถ่านไฟเก่า return

พี่หมอแล้ว เป็นเดี๋ยว

กันบ้างอะนะ

เท่าที่ผมวิเคราะห์ในช่วงในช่วงนี้นะครับ
จะมีอยู่สองปีที่จะมีโอกาสเขาเรียกว่า
รีเทิร์นเนี่ยคือคนที่เกิดปีมะแม่

ข้ามไปแล้วแต่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะครับว่าการ return ครั้งนี้เนี่ยมันดีหรือไม่ดี
แต่ว่าคนที่เกิดปีมาแม่เนี่ยที่ผมบอกไปเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นการรีเทิร์นที่อาจจะไม่ค่อยแฮปปี้เท่าที่
ก็แฮปปี้มามันก็ปัญหาเดิมอีกแล้ว
ถูกต้องบางคนมาแล้วโอเคจะขอแก้ตัวใหม่ปั๊บสุดท้ายก็กลับไปเหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกไป
เคยบอกไปไงว่าเอาความจริงใจก็หาเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเราไป
รับได้ไม่ได้ก็ว่ากันไป ว่ากันไป
แต่ในขณะเดียวกันนะครับเมื่อกี้ที่บอกไปอีกปีหนึ่งก็คือปีมโรงด้วย

ลงนี่เป็นการรีเทิร์นที่ค่อนข้างจะโอเคเพราะว่าเป็นจังหวะดวงที่เขาเรียกว่า

มันเหมือนกับพ้นช่วงไม่ดีมาแล้ว พอ
พ้นช่วงที่พ้นช่วงที่ไม่ดีเข้าสู่ช่วงที่ดีเนี่ยการ return ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการ return ที่อย่างที่บอกไปก็คือเขาจะเริ่มมีการปรับตัวที่ดีขึ้น ค่ะ
นะครับไงก็ขอแสดงความยินดีกับรักเก่าของคนที่เกิดปีมโรงด้วย

ใช่แล้วค่ะเราจัดเรื่องดวงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อมาเราก็จะแบบว่าสวยแล้วก็หุ่นดี
ฟิตปึ้งปังสุดเลยนะคะ
ฟังแล้วแบบว่าอยากดูมากเลยอะ
เพราะวันนี้ไม่ธรรมดาค่ะเราจะออกกำลังกายกับลูกเหล็ก
จะสวยเซ็กซี่แน่นปึงขนาดไหนต้องกลับมาชมกันช่วงหน้าค่ะ